มาดูความคืบหน้าในคดีฆ่าอำพรางศพ
แล้วก็ทิ้งศพไว้ที่ทุ่งนาในจังหวัดนครสวรรค์

ก่อนหน้านั้นจับไปได้แล้วสองคน
ล่าสุดมีผู้ร่วมก่อเหตุอีกสองคนเข้ามอบตัว
โดยคนก่อเหตุอ้างนะครับว่าคนตายทำร้ายร่างกายเขาก่อน
เขาเลยแค้นก็เลยล่อออกมาเพื่อทำร้ายร่างกายคืนนะครับ
โดยนายสุเทพมาลัยกุลหรือว่าจวบอายุ หกสิบห้า ปี
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีอุ้มฆ่านายคำนึงเจริญรัฐ

ท้ายที่สุดแล้วตัวของนายจวบ
ได้เข้ามอบตัวกับพลตำรวจตรีนัทธวุฒิภาคภูมิ
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหก

นายจวบรับสาภาพแบบนี้ครับ
บอกว่าเขาเป็นคนก่อเหตุฆ่านายคำนึงจริง
ทำไปเพราะความโกรธแค้นที่เคยถูกนายคำนึงทำร้ายก่อน
โทรศัพท์เรียกนายกันและนายโก้มาช่วยกันเคลียร์ปัญหา
แต่ว่าตัวผู้ตายคือนายคำนึงเนี่ยนะครับ
ก็ยังกล่าวหาว่านายจวบพาพวกมารุมทำร้าย
ทั้งที่นายจวบบอกว่าอยากจะมาเคลียร์
เพราะผู้ตายเคยทำร้ายเขาก่อน
แต่ทีนี้ครับพอเคลียร์กันไม่ได้
กลุ่มของนายจวบคือนายกันและนายโก้ด้วยนะฮะ
ทั้งสามคนก็ช่วยกันจับตัวนายคำนึงขึ้นรถยนต์

ซึ่งระหว่างอยู่ในรถนายคำนึงนั้นต่อสู้ขัดขืนตลอดเวลา
ทีนี้ครับนายจวบก็เลยใช้มือกดคอเอาไว้
แล้วก็ไม่คิดว่าในช่วงของการกดคอ

นายจวบก็เลยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
ทำให้นายคำนึงถึงแก่ความตายนะครับ
หลังจากนั้นนะครับนายจวบก็เลยเรียกลูกชาย
ก็คือนายสาชนนายสายชน
มาช่วยกันเคลื่อนย้ายอำพรางศพ
ใส่ท้ายรถกระบะและนำไปทิ้งที่จังหวัดนครสวรรค์

ที่สามารถจับภาพเส้นทางการเคลื่อนย้ายศพได้นะครับ
นายจวบผู้ต้องหาหลักให้การรับสาภาพตลอด

เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับ
จวบมีฉายาว่าจวบร้อยศพหรือว่าจวบชนแดน
ซึ่งเป็นอดีตมือปืนรับจ้างในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็โซนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับ
เคยถูกตำรวจกองปราบจับหลังจากพ้นโทษ
ก็กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดในจังหวัดเพชรบูรณ์

ในช่วงค่ำเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าลูกชายของนายจวบก็คือนายสายชน

ว่าโทรไปเรียกลูกชายมาช่วยในการอำพรางศพเคลื่อนย้ายศพ
นายสายชนลูกชายของนายจวบนะฮะก็เข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นเดียวกันนะครับ
ตำรวจจึงคุมตัวสองพ่อลูกขึ้นรถตู้
เพื่อนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพนบัวจังหวัดนครสวรรค์
ดังนั้นสรุปแล้วในเบื้องต้นนี้ มีผู้ก่อเหตุทั้งสิ้น สี่ คน
คนที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้ก็คือนายกันและนายโก้คนที่นายจวบ
เรียกมาช่วยเคลียร์ปัญหากับผู้ตายนะครับ ก็เป็นเครือญาติกันทั้งสิ้น
ส่วนอีกสองคนก็คือนายจวบผู้ลงมือฆ่า
แล้วก็นายสายชนลูกชายของนายจวบที่ถูกนายจวบผู้เป็นพ่อ
เรียกให้มาช่วยขนย้ายอำพรางศพนะครับรวมทั้งสิ้นสี่คนในผู้ร่วมขบวนการนะฮะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางไพรินแฟนไทยสงฆ์ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายนะครับ
ภรรยาผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับตัวของผู้ต้องหาคือนายจวบเนี่ย
มานั่งคุยกับแม่ของเธอเรื่องของที่ดิน แล้วตัวเธอเองเนี่ยก็กลับบ้านมาเจอ
มานั่งคุยด้วยที่แคร่หน้าบ้านนะครับกระทั่งนายคำนึงสามีนะฮะ
กลับมาเจออ้าวปรากฏว่าสามีเนี่ยเกิดความหึงหวง
และพูดกับเธอบอกเดี๋ยวคืนนี้จะจัดให้ จากนั้นสามีของเธอก็มานั่งดื่มเหล้าด้วยนะครับ อืม ค่ะ
แต่ระหว่างที่ดื่มเหล้ากันเนี่ย ก็เห็นว่าสามีเนี่ยเหมือน ทำหน้าทำตา
สีหน้าสีตาไม่ค่อยดี กัดฟันกรอดกรอดเหมือนโกรธแค้นใครมาคือ คือ ค่ะ
คือเหมือนโกรธอะ ก่อนจะพูดจาใส่นายจวบ
แล้วก็คว้าไม้เนี่ยมาตีนายจวบก่อน ส่วนนายจวบนะฮะก็ตอบโต้กลับครับ อืม
โยนเก้าอี้ใส่นายคำนึงจนนายคำนึงศีรษะแตก
จากนั้นเกิดการชกต่อยกันนะฮะ ตัวของภรรยานายคำนึงเนี่ย
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจแล้วก็หลบวิ่งไปเข้าบ้านของน้านะฮะ
เพราะว่าในเหตุการณ์มันวุ่นวายแล้ว ไม่นานก็มีรถเก่งแล้ว
รถกระบะขับมาจอดหน้าบ้านตอนนั้นนะฮะเธอคิดว่าเป็นรถของตำรวจนะครับ
ที่จะนำสามีของเธอไปสงบสติอารมณ์
ก็ยอมรับว่าสามีของเธอเนี่ยเริ่มต้นก่อนนะฮะ
โกรธนายจวบโกรธผู้ก่อเหตุแล้วก็คว้าไม้ไปตีนายจวบก่อน
กระทั่งถูกโยนเก้าอี้ใส่จนหัวแตกเนี่ยนะฮะ ทีนี้ครับก็เลยนี่คือสรุปเรื่องราว
มันก็เหมือนตรงกับที่นายจวบให้ข้อมูลกับตำรวจนะอืม
นายจวบผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกนายคำนึงผู้ตายเนี่ย
ทำร้ายร่างกายก่อนแล้วเขาก็เลยโทรเรียกเพื่อนที่ขับรถกระบะมาเนี่ย
กะจะมาเคลียร์แล้วก็พานายคำนึงขึ้นรถไปอืม
สุดท้ายกลายเป็นการนำไปฆ่านะฮะ